พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเรื่องที่เราเล่าไปเมื่อวานแชทเฉา
ของพระรูปหนึ่งที่มีการทักคุยกันแล้วก็โทรชวนมีเพศสัมพันธ์
พระผู้ใหญ่ในจังหวัดสะแก้วยืนยันแล้วนะคะว่าพระรูปที่ไปทักแชทเนี่ยนะคะ
ไปหาศรีกาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ถือว่ามีความผิดทางวินัยหรือสังคาพิเศษยังไม่ถึงขั้นปาราชิกค่ะ
หลังจากที่ข่าวเย็นไทยรัฐของเรามีเรื่องนี้ค่ะ
พระรูปหนึ่งใช้ชื่อเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็ไปทักแชท
ไปหานางวาสนาอายุ สี่สิบสาม ปีที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วแล้วส่งข้อความ
เชิงชู้สาวแบบนี้คุณผู้ชมอ่านเอาแล้วกันนะคะ
แล้วเธอก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะลงคลิปนี้เลยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพบกับพระผู้ใหญ่ของจังหวัดสะแก้วค่ะ
พระครูสุตปัญญาวุฒิเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว ก็ให้ท่านดูรูปภาพนะคะ
โปรไฟล์ของพระรูปนี้ท่านบอกว่าดูจากลักษณะการห่มจีวรแล้ว
ไม่น่าจะใช่พระในพื้นที่จังหวัดสะแก้วค่ะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะทางเจ้าคณะจังหวัดสะแก้วจะต้องมีคำสั่ง
ให้เจ้าคณะอำเภอวังน้ำเย็นลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ส่วนความผิดนะฮะการกระทำของพระรูปนี้ถือว่ากระทำผิดทางธรรมวินัยหรือสังฆาทิเศษคือ
ต้องเข้าปริวาสกรรมหรือการอยู่กรรมเป็นเวลาเก้าวันเก้าคืน
เหมือนกับการถูกทำโทษกักบริเวณนะคะยังไม่ถึงขั้นปราชิก
แล้วก็อาจจะมีการภาคทันเอาไว้ถ้ายังฝ่าฝืนมีพฤติกรรมแบบนี้อีก
อันนั้นก็ปาราชิกสถานเดียวค่ะ ครับ คือก็ต้องหนึ่งก็ต้องให้ความยุติธรรมใช่ไหมเรียกเขามาก่อนถามทั้งสองฝ่าย
ถามฝ่ายฝ่ายผู้เสียหายด้วยถามพระด้วยว่าทำอย่างนี้ไหมถ้าทำเราก็ต้องให้ให้เขานี่ไปปฏิบัติตามทางของพระธรรมวินัยก็คือต้องไปอยู่ปริวาสก่อน ถึงจะหมดกรรมนะและเราก็ต้องมีการตำหนิโทษภาคภาคทัณฑ์ไว้ ถ้าขืนทำอีกต่อไปท่านต้องลาสิกขานะให้ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไว้
ถ้ามีครั้งแรกก็มีการเตือนก่อนจะทำ ถ้าขืนทำอีกตอนนี้ก็ต้องลาสิกขาออกไป